ผ่านมาเนี่ยนะคะเวลาที่เรามีข่าวตั้งแต่ก่อนโควิด
เราก็จะเห็นข่าวว่าช่วงใกล้เปิดเทอมพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะไปโรงรับจำนำถูกไหม
แต่พอมันเกิดโควิดพิษเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชม
หลายคนเข้าห้างเข้าร้านแล้วตัดสินใจไปขโมยเสื้อขโมยรองเท้า
เอามาให้ลูกใส่ไปโรงเรียนมันเป็นข่าวอยู่บ่อยแต่ที่คุณผู้ชมเห็นราวที่แขวนอยู่หน้าบ้านหลังนี้
เขาโพสต์เป็นการแบ่งปันความสุขเราเคยเห็นตู้ปันสุกใช่ไหม
อันนี้เป็นราวชุดนักเรียนปันสุขค่ะคุณผู้ชม น่ารักมากเลยเขียนข้อความเอาไว้นะคะ ดีจัง
ว่าชวนกันมาปันสุขชุดนักเรียนรองเท้านักเรียนลูกใส่ไม่ได้แล้ว
เด็กมาตั้งราวปันสุขที่หน้าบ้านส่งต่อชุดนักเรียนแล้วก็รองเท้านักเรียนให้กับน้อง
ในชุมชนและแวกบ้านใครไม่สะดวกตั้งหน้าบ้านก็สามารถส่งชุดนักเรียนแล้วก็รองเท้าเก่าได้ที่ร้าน
เพื่อรวบรวมไปมอบให้กับเด็กๆในโรงเรียนที่ห่างไกลต่อไปแล้วก็เขียนแฮชแท็กเอาไว้ด้วย
บอกว่าเรามีไม่มากแต่พอแบ่งปันความสุขส่งต่อได้ก็เลยชวนมาแบ่งปันด้วยกัน
ทีนี้พอโพสต์นี้มันถูกแชร์ออกไปเนี่ยคนเขาก็แสดงความคิดเห็นแสดงความชื่นชมมากเลย
แล้วบางคนก็เลยบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วดีจังอยากส่งชุดนักเรียนมาช่วยปันสุขด้วย
นี่มีนักข่าวเนี่ยนะเขาก็ติดต่อหาคุณแม่คุณแม่เนี่ยเขามีลูกสองคน
ลูกเราใส่ไม่ได้แล้วจะเอาไปบริจาค
แรกก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้มีเยอะทำยังไงดี
เราทำที่หน้าบ้านเราง่ายกันไหมลูก
ลูกก็เห็นด้วยทั้งสองคนเลยนะคะ
เอาชุดนักเรียนของเรามาแขวนแล้วก็ติดป้ายตัวโต
คุณแม่บอกด้วยนะตอนที่เห็นคนบางคนนะนะ
เขามาเลือกเสื้อผ้าว่าอันไหนที่พอจะเอาไปให้ลูกเขาต่อได้เนี่ย
ตัวคุณแม่ตัวลูกสาวทั้งสองคน
เห็นแล้วมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกเลย
อมยิ้มด้วยความอิ่มใจนะคะ นะครับ
แล้วก็เธอก็เขียนข้อความไว้ด้วยนะฮะบอกว่า
ใครไม่สะดวกที่จะเอาชุดนักเรียนและรองเท้ามาแขวนไว้ตรงนี้

ก็สามารถส่งชุดนักเรียนและรองเท้าโรงเรียน
รองเท้าไปยังโรงเรียนแก่น นคร วิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นได้เลยด้วยนะฮะแก่นนคร

ก็นอกจากนั้นถ้าเด็กนักเรียนในพื้นที่อื่นยังขาดแคลนนะครับ
คุณพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานและชุดนักเรียนเนี่ย
ยังใหม่อยู่ยังส่งต่อได้อยู่ก็สามารถที่ทำแบบนี้ได้นะครับ